คุณผู้ชมคะดูกันต่อนะคะสำหรับกรณีน้องไอแอล
ตอนแรกกลายเป็นทารกที่คาดว่าอาจจะถูกลักพาตัวไปหายตัวอย่างไร้ร่องรอย
แต่สรุปแล้วบทสรุปออกมากลายเป็นว่าอาจจะเสียชีวิตจากความประมาทของผู้เป็นแม่
แล้วแม่ก็เอาศพไปซ่อนทำเหมือนกับว่าให้ลูกเจออุบัติเหตุ
สุนัขอะไรต่างต่างนานาล่าสุดเนี่ยคือเผาศพน้องไอแอลไปเรียบร้อยแล้ว
เห็นบอกว่าเหมือนมีคนเจอว่าน้องเฮียนหรืออะไรแล้วแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยดูทางด้านคดีความก่อนตอนแรกญาติญาติเนี่ยจะยื่นประกันตัวแม่น้องไอแอลนะ
แต่เปลี่ยนใจไม่ประกันแล้วดีกว่าเพราะกลัวว่าถ้าเกิดประกันตัวออกมา
แล้วอยู่คนเดียวเนี่ยกลัวจะคิดสั้นก็เลยว่าอยู่ในนั้นเนี่ย
ยังมีตำรวจคอยตรวจตราดูแลแล้วก็อยู่ในสายตานะคะ
นางสาวอิสรพรฝอยเหลืองหรือว่าออยนะคะก็คือแม่ของน้องไอแอล
ผู้ต้องหาในคดีแจ้งความเท็จซ่อนเร้นอำพรางศพ
และประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็ถูกตำรวจสพศรีสัชนาลัย
คุมตัวออกมาจากห้องขังค่ะ สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
นางสาวอิสราพรใส่เสื้อแจ็คเก็ตฮูตแขนยาวสีดำคลุมศีรษะ
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยเดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย
ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนใดๆแล้วก็ถูกนำตัวขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสวรรคโลกค่ะ
นายฉันฝอยเหลืองแล้วก็นายปรีชาเดโชเมงพ่อแล้วก็สามีของนางสาวอิสราพรเนี่ย
มาเยี่ยมมาเฝ้าดูอาการตลอดทั้งคืนที่หน้าห้องขังนะคะ
ก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของลูกตลอดเลยที่หน้าห้องขังนี่แหละ
พูดเรื่องพิธีทางศาสนาว่าเดี๋ยวจะมีการเผาแล้วนะ
ทีนี้ก่อนจะเดินออกมา สามีนางสาวอิสรพรเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามไงว่าเออเป็นยังไงแบบไหนบ้าง
เขาก็ตอบสั้นแค่ว่าไม่ได้คุยอะไร
แต่ว่าสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดแล้วก็เดินไปขึ้นรถปิดประตูดังปั้ง

ส่วนทางฝ่ายของพ่อนางสาวอิสรพรหรือว่าตาของเด็กนะคะ

ก็บอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการเตรียมหลักทรัพยื่นประกันตัวในชั้นศาล
แต่สุดท้ายแล้วปรึกษากันใหม่แล้วค่ะ

กลัวว่าออกมาอยู่ที่บ้านจะคิดสั้น

เลยกะว่าอยู่ในเรือนจำเนี่ยอยู่ในสายตามากกว่า

ส่วนเงินที่จะนำไปประกันตัวก็ตั้งใจว่าจะเก็บเป็นค่าใช้จ่าย
ดูแลนางสาวออยในเรือนจำค่ะ
สำหรับบรรยากาศบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยมีการนิมนต์พระสงฆ์เจ็ดรูป
มาทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องไอแอล
แล้วก็ให้พระสงฆ์พรมนมลที่ตู้เสื้อผ้า
ที่เป็นที่ซ่อนร่างของน้องไอแอลด้วย
ทางครอบครัวบอกว่าจะบริจักษ์ตู้เสื้อผ้านี้ให้กับวัดไปใช้ประโยชน์
ตามความเชื่อที่ว่าวิญญาณน้องไอแอลเนี่ยจะสิงอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าค่ะ
รวมถึงครอบครัวเองก็ไม่อยากเห็นตู้เสื้อผ้าหลังนี้อยู่ในบ้านอีกแล้ว
เพราะมันก็คือหลักฐานแห่งความสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขา
เรื่องของการทำพิธีเนี่ยนะเมื่อวานเรานำเสนอข่าวไป
ว่ามีการทำพิธีสะกดดวงวิญญาณของน้องไอแอลที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ทำพิธีสะกดดวงวิญญาณมันไม่ใช่นะมันผิดหลักหรือเปล่า
ก็เลยมีการไปทำพิธีนิมนต์พระมา
ก่อนหน้านี้เป็นสับปะเหลอที่วัด ใช่ ใช่ที่เอามาตอกฝาตู้
ทีนี้ค่ะทางป้าของนางสาวอิสรพรคุณป้าสมลีโต
คุณป้าบอกว่าหลังเกิดเรื่องที่น้องไอแอลหายตัวไป
ป้าเองเนี่ยก็พยายามสอบถามนางสาวอิสราหรือออยอยู่หลายครั้ง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรื่องจริงมันเป็นยังไง
บอกความจริงกับครอบครัวเถอะเพราะตำรวจพุ่งเป้าสงสัย
สาเหตุที่น้องไอแอลหายตัวไปไปที่ออยผู้เป็นแม่
ตั้งแต่แรกแรกนะคะค่ะคือตั้งแต่แรกตำรวจเขาสงสัยแม่อยู่แล้ว
แต่ตำรวจอาจจะไม่ได้บอกอะไรมากคือพยายามสอบปากคำไปเรื่อยก่อน
ทางญาติก็เลยพยายามถามแม่ไงเอาจริงบอกความจริงมาเถอะเล่ามาเถอะ
แต่ออยไม่บอกออยไม่พูดจนมีคนมาพบศพน้องไอแอล
ตำรวจเอาตัวออยไปสอบปากคำถึงจะยอมพูดถึงจะยอมรับสารภาพ
ว่าน้องไอแอลไม่หายใจเอาน้องไปซ่อนตัวป้าก็เลยบอกว่าแปลกใจมากเลย
แล้วทำไมออยเนี่ยเป็นแม่แท้พอลูกไม่หายใจแทนที่จะช่วยลูก
เรียกคนมาช่วยตามคนมาช่วยพาลูกส่งโรงพยาบาลแต่กลับเอาลูกใส่กระเป๋า
ใส่เข้าไปในตู้เสื้อผ้าป้าบอกผิดหวังกับออยมากค่ะ
มันคนบ่อู้บ่เอ้ยอย่างก็ไข่เลย มันทำเนี่ยเนียนเหลือเกินมัน จิตใจน้องออยเป็นยังไงครับจิตใจน้องออย จิต

ออยทีไรออยก็จะบอกว่าออยไม่ได้ทำออยจะฆ่าลูกทำไม
อุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือนเนี่ยค่ะ
ส่วนพี่สาวของออยค่ะนางสาวอัชราพันธ์ฝอยเหลืองก็บอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นคนในครอบครัวไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรเลยนะคะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ไม่ยอมพูดนะคะ

คนในครอบครัวบอกตกใจมากไม่คิดเลยว่าออยจะทำแบบนี้นะคะ
คนในครอบครัวก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าออยยังเด็ก

ก็เลยกุเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมาว่าลูกหายไป
หนูก็ช็อกแล้วไม่คิดว่ามันจะแบบทำขนาดนี้

แต่หนูไม่รู้หนูก็ได้แค่ปลอบใจน้องเนอะ
แต่ก็น้องเนอะหนูก็รับได้หนูให้โอกาส
เขาก็เสียใจเนอะเมื่อตอนที่เห็นศพลูกเขาก็เสียใจนะ
ใช่ แล้วก็ยิ่งมารู้ว่า ออยเป็นคนทำอย่างนี้

แต่เขาก็ปอบปอบออยให้

คือคนในครอบครัวก็ยังมองว่าคือให้อภัยออย
คือมองว่าเป็นอุบัติเหตุจากการ

อาจจะประมาททำให้ลูกตายแล้วทำอะไรไม่ถูก

พระสงฆ์ทำพิธีเสร็จสิ้นนะคะ
ตู้เสื้อผ้าที่ออย
นำน้องไอแอลไปซ่อนเอาไว้เนี่ยค่ะ
ได้มีการยกลงมาจากบ้านญาติช่วยกันยก
เอาขึ้นรถกระบะเลยนี่ค่ะไปไว้ที่วัด
ห้วยติ่งทานทอง พอไปถึงวัดพระท่านก็มารับไป
พระท่านก็บอกว่าถึงแม้ว่าคนจะเชื่อว่า
วิญญาณของน้องไอแอลอาจจะยังอยู่ในตู้เสื้อผ้านี้
กลายเป็นตู้ผีสิงแต่พระท่านบอกว่าความเป็นพระอะค่ะ
ไม่กลัวอยู่แล้วตู้ที่ได้รับมาก็จะนำไว้ใส่ผ้าไตรจีวรนะคะ
หลวงพ่อบอกว่า เมื่อคืนหลังทำพิธีเผาศพน้องไอแอล
คนที่วัดเหมือนกับสัมผัสได้กับพลังงานบางอย่าง
บางคนบอกได้กลิ่นบ้างอะไรบ้างเนี่ย
เราเลยต้องส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปถูกต้อง
ได้ยินเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้พิสูจน์ยากแบบนี้
ต้องคนนี้แหละค่ะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขอะค่ะ
ไปเลยนะคะไปสอบถาม แม่ครัวนางทองใบชมชื่น
เธอบอกว่าเธอกับเพื่อนมาเป็นแม่ครัวในงานศพเมื่อคืนนี้
แล้วก็ได้เดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ใต้กุฏิพระคือไปอาบน้ำกันนะคะ
ปรากฏว่าทุกคนนะไปกันห้าคนได้กลิ่นเหมือนกันหมดเลย
ได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายกับกลิ่นศพซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อน
จนกระทั่งตีสามลุกมาเข้าห้องน้ำอีกรอบนึง
ก็ยังได้กลิ่นเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้ เริ่มกลัวแล้ว
ถามเพื่อนเธอเธอเธอได้กลิ่นเหมือนฉันไหมอะค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าเออได้กลิ่นเหมือนกันเลยอะ
ก็เริ่มมองหน้ากันเลิกลักแล้วทีนี้ คราวนี้นอนไม่หลับแล้วค่ะ
จนถึงเช้าไปถามหลวงพ่อเลยว่าหลวงพ่อมีอะไรมาตามแถวกุฏิไหมอะ
เมื่อคืนนะทั้งตอนเย็นทั้งตอนตีสามได้กลิ่นเหมือนกลิ่นศพเลย
พระท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นกลิ่นของน้องไอแอลก็ได้
เพราะว่าพระเนี่ยชวนน้องมาอยู่ที่วัดแม่ครัวบอกได้ยินแบบนั้นอาปากค้างเลยอะค่ะ
แต่เธอบอกเธอเชื่อนะเพราะว่าตอนเช้าไม่ได้กลิ่นแล้ว
เชื่อว่าวิญญาณน้องไอแอลน่าจะอยู่ที่บริเวณกุฏิพระที่ชวนมา
แต่ว่าเข้าไปในห้องของพระไม่ได้เพราะว่าหน้าห้องพระเนี่ยมียันติดอยู่
ภายในห้องก็มีควายธนูด้วยนะคะ
ไปตรวจดูว่ามีอะไรกลิ่นตายตรงไหนไหมไม่มี
เจอตอนเช้าก็ถามหลวงพี่มาสั่นข้าวเนอะหลวงพี่ ทำอะไรไว้ มีไปตรวจดูเลยนะวันนี้ มีอะไรตายตรงไหนหรือเปล่า

เฮียนนะ เขาว่าไปร้องอยู่ที่บ้านเขานะคะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะบางคนเขาก็เชื่อเรื่องนี้กัน
แต่บางคนก็มองว่าน้องยังเด็กมากอายุแค่สิบแปดวันยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
ก็ขอให้น้องไปสู่พบภูมิที่ดีดีกว่า
ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อบางทีเรื่องเล่นลับ
แล้วก็อาจจะไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้